คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันด้วยเรื่องราวดีกันบ้าง
พูดถึงเรื่องปัญหาสายตาเนี่ยอันนี้คือมีความสำคัญจริงนะ

อย่างตัวเองเนี่ยโอ้โหมีปัญหาทั้งสายตาสั้นสายตาเอียง
แล้วดังนั้นค่ะมีเจ้าของร้านแว่นคนหนึ่ง
เขาคิดแบบนี้เหมือนกันว่าถ้าเกิดจะช่วยโดยเฉพาะช่วยคนจน
ให้เขามีปัญหาที่เขามีปัญหาสายตามีอุปกรณ์ช่วย
ให้เขามองเห็นได้ดีชีวิตเขาก็จะดี
ไปติดตามเรื่องนี้กันได้ในคนดีติดดาวนะคะ แน่ใคร ไหนใครอโนนไง แฝงตัวร่มเงาไม้ใหญ่ นี่ไม่ได้มาร้องเพลงแต่
จะบอกว่าสายตาไม่ดีต่างหากค่ะ หากใครกำลังรู้สึกเหมือนกันอยากจะตัดแว่นสักหน่อย
ไปที่ร้านนี้ได้เลยร้านแว่นตาเอื้ออาทร
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเขตมีนบุรีนี่เองค่ะ
ที่นี่เขามีโครงการแว่นตาคนจน
แว่นตาสวยกันฟรีให้กับผู้ที่มีรายได้น้อย
มองเห็นชัดเจนขึ้นด้วย
ส่วนนี้คือพี่แว่นปรีชาพรฮันประเสริฐ
เจ้าของร้านแว่นตาเอื้ออาทร
ที่มีแนวคิดนำแว่นตาตกรุ่น
แจกให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยมายาวนานกว่า สิบ ปีแล้วค่ะ
และยังมีบริการตรวจวัดสายตาและประกอบแว่นให้เลย
พี่แว่นบอกว่าการมองเห็นเป็นสิ่งสำคัญ
ส่งผลต่อการใช้ชีวิตเป็นอย่างมาก
รวมถึงการซื้อแว่นตาดีสักอัน

อย่างคนที่ยากจนก็คงไม่ได้ตัดแว่น
ต้องประสบความลำบากทางสายตามากเช่นกัน
ถ้าหากว่าบางครั้งเพียงเพื่อให้มองเห็น

แว่นอาจจะไม่ได้แบบว่าทรงทันสมัยมากดีมากอะไร

ถ้าเขาเอาไปใช้แล้วเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของเขาได้
สามารถที่จะออกไปทำงานทำมาหากินได้

รอยยิ้มและกำลังใจตรงจุดนั้น
ผมว่ามันให้ให้ค่าให้ให้คุณค่ากับทางจิตใจผมมากเลย

ให้ความรู้เกี่ยวกับแว่นตาและสายตาของเราอีกด้วย
ปัญหาสายตาที่เรียกว่าสายตาขี้เกียจ

อาการเนี่ยคือตาข้างใดข้างหนึ่งต้องทำงานมากกว่าอีกข้างหนึ่ง
ข้างที่ทำงานน้อยนั้นเราเรียกว่าโรคตาขี้เกียจ
คือโรคตาเดียวที่ต้องใช้ตาเดียวในการมอง
คนที่เข้าไปใช้บริการต่างก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
เพราะน้ำใจและรอยยิ้มหวาน
ที่พี่แว่นมอบให้ลูกค้าทุกคน
ทำให้ใครก็อยากกลับไปใช้บริการอีก
พี่แว่นยังบอกอีกนะคะว่าความชัดของสายตาคน
ก็เหมือนความสุขของพี่แว่น ยิ่งมองเห็นได้มากเท่าไหร่
ความสุขของพี่แว่นก็มากขึ้นตามไปด้วย
แม้ทั้งน่ารักและจิตใจดีแบบนี้
รถเปลือกคุกคอชื่นชม พี่แว่นปรีชาพรหันประเสริฐ
จิตอาสาแจกแว่นตาให้คนจนเป็นคนดีติดดาวไปเลยค่ะ
ยกนิ้วให้เลยนะฮะคนดีติดดาวของเรานะครับ